สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชาหยิบโมกค่ะ
ช่วงนี้สภาพอากาศในประเทศไทยเปลี่ยนแปลงค่อนข้างบ่อยนะคะ

แต่ในช่วงนี้กลับมีอากาศที่ร้อนอบอ้าว

แดดถึงได้แผดเผาลงมาแรงขนาดนี้

แต่ภาคเหนือมี แปด จังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังพายุฤดูร้อนค่ะ
นั่นก็คือจังหวัดแม่ฮ่องสอนลำปางเชียงใหม่พะเยาเชียงรายแพร่ลำพูนและน่านค่ะ

พบฝนตกร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ค่ะ
คุณผู้ชมคะพายุฤดูร้อนมีลักษณะเป็นหย่อมความร้อนที่เกิดขึ้น
บนพื้นที่ร้อนอบอ้าวในช่วงฤดูร้อนนะคะ
นอกจากนี้ยังมีลมแรงกว่า แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเห็นฝนตั้งเขามาไกลอย่าเพิ่งขยันไปทำไร่ทำนานะคะ
เพราะว่าอาจเกิดอันตรายจากฟ้าผ่าได้
สถิตินะคะพบว่าช่วงปลายร้อนต้นฝนแบบนี้
มีผู้ที่ถูกฟ้าผ่าตายมากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นต้องระวังกันด้วย
ไปชมนาทีชีวิตของโลมาขาวจีนค่ะ
ที่ไหว้มาเกยตื้นในมณฑลกวางตุ้งของประเทศจีน
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาช่วยเหลือกว่าเจ็ดชั่วโมงต่อเนื่องเลยค่ะ

โลมาตัวนี้สามารถกลับคืนสู่ธรรมชาติได้อย่างปลอดภัยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ